ความคืบหน้าอุบัติเหตุที่รถเก๋งพุ่งชนรถจักรยาน
เหตุการณ์นี้นะคะส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งคนแล้วก็เสียชีวิตสองคนค่ะ
ล่าสุดตำรวจบอกว่าผู้ก่อเหตุตอนนี้หนีออกจากพื้นที่จังหวัดขอนแก่นไปแล้วค่ะ
ได้เรียกประชุมตำรวจชุดสืบสวนภูทรเมืองขอนแก่นแล้วก็

เพื่อติดตามความคืบหน้าคดีที่อุบัติเหตุรถเก๋ง

ทำให้นายชุมพลเกิดกล้าอายุห้าสิบสองปี
แล้วก็เด็กหญิงนัทธวดีปั้นสำรองอายุสองขวบเสียชีวิต
ขณะนี้เวลาผ่านไป ห้า วัน ตำรวจได้มีการสนที่กำลังติดตามตัว
นายอภิชาติแสงการอายุ ยี่สิบหก ปี ชาวบ้านดงพองตำบลศิลา
อำเภอเมืองขอนแก่นซึ่งเป็นคนขับรถกำลังหลบหนีอยู่ในขณะนี้นะคะ
โดยมีการติดต่อกับครอบครัวของนายอภิชาติเพื่อให้ช่วยประสานเข้ามอบตัว
แต่ว่าทางญาติยังไม่สามารถติดต่อได้ และจากการสืบสวนทราบว่า
นายอภิชาติตอนนี้หลบหนีออกจากพื้นที่จังหวัดขอนแก่นแล้วค่ะ
โดยไปอาศัยอยู่กับเพื่อนสนิทในพื้นที่ใกล้เคียงกับจังหวัดขอนแก่น
ซึ่งตำรวจต้องการให้นายอภิชาติมอบตัวสู้คดี
แล้วก็ชดใช้ค่าเสียหายให้กับครอบครัวของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต
ส่วนทางคดีตำรวจได้มีการแจ้งข้อกล่าวหา
ขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและบาดเจ็บสาหัส
หลบหนีไม่ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
รวมถึงใช้รถไม่มีพรบคุ้มครองผู้ประสบภัย
มีโทษสูงสุดจำคุกไม่เกินสิบปี
และหากนายอภิชาติมอบตัวแล้วก็ให้การช่วยเหลือครอบครัว
คู่กรณีโทษนั้นก็จะลดลงค่ะ